คราวนี้เราไปดูเรื่องของวิถีชีวิตชุมชนกันหน่อย

เขามีการแข่งขันอย่างหนึ่งขึ้นมา
เชื่อเลยว่าคนที่ชอบกินต้องถูกใจแน่นอน
เขามีการแข่งขันกินกั้งคุณผู้ชม
ภายในสามสิบนาทีกินให้ได้เยอะที่สุด

เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน

ตัวแบบว่าใหญ่บิ๊กเลยนะคะ

เออไซส์ใหญ่จริงดูสิโชว์ให้ดูแบบนี้เลยค่ะ

ในงานมหากรรมของดี
วิถีตันหยงครั้งที่แปดนะคะ
ที่ชายทะเลบ้านหาดทรายยาวตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูน

เริ่มแล้วทันทีที่คณะกรรมการสั่งให้กินเนี่ย

คนกินก็กินอย่างเมามันคนเชียร์ก็เชียร์อย่างเต็มที่นะคะ
การแข่งขันครั้งนี้ใช้ชื่อว่ากินกั้งยังไม่อยู่อูฮู้ร่อยจัง

เต็มปากเต็มคำอะ คือ สามสิบ นาทีจะต้องกินให้ได้มากที่สุด กินให้ดีกินให้ไวและกินให้เหลือน้อยที่สุดนะ มันมาก
เพราะว่าไม่ว่ากันถ้ากินไม่หมดไม่เป็นไรแต่ขอให้เหลือน้อยที่สุด
แข่งกันเมามันขนาดนี้คุณเขามีรางวัลให้ด้วย รางวัลชนะเลิศนี่นะคะเป็นเงินสด หนึ่งพัน บาทพร้อมกับเกียรติบัตร
แล้วให้กั้งกลับไปกินที่บ้านอีกหนึ่งปีเต็มเลยนะครับ โอ้โห มันก็จะอิ่ม
แถมเปลือกกั้งกลับไปทิ้งด้วยนะคะ คงอิ่มกันไปเป็นปีอะค่ะ เออ รอยจังหู้นี่
งานนี้นะคุณสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนมาเชียร์แบบนี้ค่ะ

เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะชักเกยอร์เรือ
งานนี้ก็มันสุดฉุดไม่อยู่เหมือนกันนะคะ
บรรยากาศเนี่ยค่ะโอ้โหทั้งกองเชียร์เนี่ยเห็นไหม
คงจะมันกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับโอ้โหกรี๊ดการ์ดกันสนุกสนาน
เขาต้องหันหลังไงต้องหันหลังออกจากกันแล้วก็พยายามที่จะพายพาย
ให้อีกฝั่งนึงเนี่ยแพ้ เหมือนชักเกยอร์บนบกอะ
คือดึงไปจนถึงสุดเขตที่เขาปักเอาไว้
ค่ะว่าใครจะชนะใช่ไหมใครที่จะพายดึงไปได้ไกลกว่ากัน
งานนี้เนี่ยโอ้โหวัดฝีภายจริงเลยนะ
สร้างเสียงสนุกสนานเสียงหัวเราะกันแล้วนะคะ
ยังถือว่าเป็นการเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณี
ศาสนาวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวมุสลิมด้วย
แล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เนื่องจากว่าต้องการที่จะให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อยากจะให้คนมาดูมาสัมผัสวิถีชีวิตกันด้วย
อันนี้เอามาให้ดูกันนะที่จังหวัดสตูนตำบลตันหยงโป
พายกันแหมทะเลเดือดจริง เออเดือด
แล้วนี่กั้งแถวนั้นน่าจะหมดไปแล้วมั้งฮะ
ยังไม่หมดมีอีกทะเลเขาอุดมสมบูรณ์ค่ะ
แต่กินกันเยอะจริงนะแล้วมาแข่งกันนี่แหม
กินกันมันเห็นแล้วก็อิจฉา
ผมนี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบทานกั้งมาก

แล้วเวลาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปทานนะถ้ามันสดเนี่ยนะเนื้อมันจะเด้งนุ่มมาก
มันจะดึงนะ บางคนชอบทาน
กั้งเดี๋ยวนี้เขาก็มีหลากหลายเมนูนะที่เอากั้งมาแบบแปรรูปหรือ

กินไม่เกรงใจเราสามคนเนี่ยแหละค่ะคุณแม่ แซวเล่นแซวเล่น

เชียร์กันไปโอ้ยสนุกสนานเฮฮากันไปนะคะ

เดี๋ยวเราสองคนเป็นกองเชียร์ให้ ได้ค่ะคุณ
เชียร์กัน จะกินให้หมดเกลี้ยงเลยทีเดียวเชียว